แต่ว่ายังไม่สามารถจับคนร้ายได้เลยนะครับ
ริมถนนสุขุมวิทย์เขตเทศบาลเมืองแกลงจังหวัดมรยองครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจชุดสืบสวนสพมรยองรุดไปตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุไม่พบอุปกรณ์หรือสิ่งที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ
สอบถามแม่ค้าแม่บ้านนะฮะกับชาวบ้านในบริเวณที่เกิดเหตุ
เล่าให้ฟังบอกว่าสักประมาณสี่นาฬิกา
ว่าคนร้ายน่าจะมาก่อเหตุสักประมาณตีห้าหกโมงช่วงใกล้สว่าง
เพราะว่าแม่บ้านเนี่ยมาทำความสะอาดก็เห็นว่าตู้ถูกทุบไปแล้วตอนเช้านะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็กำลังเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิด
หลังจากที่ผ่านมาในเขตของอำเภอแกลง
มีคนคนร้ายไปทุบตู้เอทีเอ็มแล้ว

แต่ว่าจนถึงขนาดนี้ก็ยังไม่สามารถจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายได้นะครับ